มีคลิปอุบัติเหตุมาเตือนคุณผู้ชมนะคะ
ขับรถขับราเนี่ยก็ต้องมีสติ

ไม่ใช่ว่าสิ่งของรอบข้างหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ
คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่รถยนต์นั้นพุ่งเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คนด้วยกันนะคะ
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากความประมาทของคนขับ
ที่ก้มหยิบสิ่งของบางอย่าง

ไปดูคลิปเหตุการณ์นั้นกันค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

รถยนต์พุ่งชนร้านอาหารในเมืองต้าเหลียนมณฑลเหลียวหนิงประเทศจีนได้นะคะ
จากภาพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามีลูกจ้างในร้านอาหาร
กำลังทำความสะอาดอยู่บริเวณประตูทางเข้าร้าน
อยู่ดีค่ะรถยนต์สีแดง
ไม่รู้ขับมาจากทางไหนนะคะก็พุ่งชนเข้าที่ร้านอย่างจัง
แล้วก็ชนพนักงานที่กำลังทำความสะอาดอยู่บริเวณหน้าประตูด้วย
รวมถึงชนผู้หญิงแล้วก็ลูกวัยสามขวบ
ที่ยืนอยู่ในบริเวณจุดเกิดเหตุพอดีค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบนำตัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสามรายส่งโรงพยาบาล
เพื่อเข้ารับการรักษาเป็นการด่วน
เพราะดีนะคะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ขณะที่สภาพของร้านเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
พังยับเยินร้านซ่อมได้แต่ว่าคนเนี่ยซ่อมยากนะคะ
อุบัติเหตุก็เป็นคลิปที่เรานำมาเตือนใจค่ะ
ส่วนสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากการที่คนขับเนี่ย
้มตัวไปหยิบของในขณะที่ตัวเองขับรถ
ทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงสูญเสียการควบคุม
แล้วก็พุ่งเข้าชนร้านอาหาร
ซึ่งขณะนี้ได้มีการควบคุมตัวคนขับรถดังกล่าว
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะนำตัวไปสอบสวน
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของกฎหมายแล้วค่ะ